กินอะไรแล้วก็ควักเงินในกระเป๋าออกมาเช็คดู
วายมีอยู่ร้อยเดียว

บางทีเงินในกระเป๋ามันไม่อำนวยไง
มีวันหนึ่งสักร้อยสองร้อยจะกินอะไรดีคิดหนักเลยทีนี้
แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมมีเงินน้อยไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วก็ไปที่ร้านนี้รับรองว่าอิ่มอร่อยอย่างเต็มที่
เพราะว่าเจ้าของร้านเขามีแนวคิดไอเดียที่
แบบว่าใจดีใจดีอยากจะช่วยเหลือ
ที่มีรายได้น้อยอยู่ที่ไหนที่จังหวัดนี้เลยนะครับที่พิษณุโลกไปดูกันครับ วันหนึ่งรายได้ สองสามร้อย บาทนะครับถ้ากินข้าวอย่างทุกวันนี้วันหนึ่งเนี่ยจานหนึ่งก็ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ แล้วนะครับถ้าต้องกินเบิ้ลหรือกินจุกินแบบอิ่มเลยเนี่ยก็อาจจะต้อง
สองจาน ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ค่าแรงเราก็เหลือน้อยลงนะครับเงินก็คงเหลือน้อย

ถ้าเราเคยเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วเราเข้ามาอยู่ในเมืองหรือว่าเราเป็นคนที่ต้องใช้เงินแบบมัธยัสถ์อะไรแบบนี้ครับ
ลองทำเพื่อคนที่เขาหาเช้ากินค่ำหรือว่าต้องใช้เงินแบบนี้บ้าง
คือทำยังไงให้เขากินให้อิ่มนะฮะกินให้อิ่มแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตการทำงานของเขา
โอ้โหพี่ครับสุดยอด ปรบมือ ให้เลย โอ้นี่สุดยอดจริงๆ

มีแนวคิดที่อยากจะเปิดร้านอาหารเพื่อคนที่มีรายได้น้อย

สุดยอดเป็นการปะทะกันระหว่างกะเพรากับก๋วยเตี๋ยวครับ

อยู่แถวไหนในพิศนุโลกอยู่บริเวณริมถนนประชาอุทิศปากซอยประชาอุทิศหก
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

โดยร้านของเขานะครับก็มีขายกะเพราแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่ากระเพราเนี่ยมีสี่เมนูนะ
สั่งกันได้ก็คือกระเพราหมูกะเพราไก่กะเพราไส้ไก่และกะเพรารวม

ถ้าสั่งกะเพรามาแล้วนะต้องทานควบด้วยก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวก็มีเหมือนกันแต่คุณผู้ชมอยากจะเป็นสดร้อนเนี่ยก็สั่งเป็นเกาเหลาสิครับ
เอามากินเหมือนเป็นน้ำซุปคู่กันกับกะเพรา
ถูกต้องครับที่นี่เขามีก๋วยเตี๋ยวทั้งหมูน้ำตกแล้วก็หมูต้มยำ
มีสองอย่างเลยนะครับทานกันได้เลย
เขาบอกว่าเปิดร้านเนี่ยนะครับโอ้โหคนสองแควร์เมืองพิศนุโลก
หรือว่ารายงานต่างจังหวัดก็มาทานกัน
เพราะว่าราคาถูกมาก ยี่สิบห้า บาทตามป้ายนี่เลย
ประหยัดสบายกระเป๋า ยี่สิบห้าบาทต่อจานน้องใบตอง
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับบอกเลยว่าสุดยอดมาก

แล้วก็ที่สำคัญคนที่เขาเป็นเชฟเนี่ยนะ
เชฟบะบะบะบะบะตึงตึงตึง
ไม่ใช่อันนั้นพี่ฮายอภพร
เชฟเนี่ยคนทำอาหารเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ามีประสบการณ์เป็นเชฟระดับโรงแรมมานานกว่าสิบปีแล้วนะ

ใช่ได้ทานอาหารที่อร่อยจากเชฟที่มีประสบการณ์แบบนี้
ราคา ยี่สิบห้า บาทคุณคิดว่าจะหาที่ไหนล่ะ
พิศนุโลกนี่แหละ พิศนุโลกนี่แหละครับอะเรานะครับ
ยืนยันว่าร้านนี้อร่อยจริงแล้วก็ไปทานกันได้ราคาก็ถูกอีกด้วย
ชื่อร้านกันอีกทีแล้วกันเผื่อจะไปกันนะชาวสองแควก็คือ กะเพราบึ้ม วี เอส ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ริมถนนประชาอุทิศปากซอยประชาอุทิศหกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับร้านเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโอ้โหในช่วงสายๆไปจนถึงช่วงดึกเลยนะ ค่ะ
หรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้ว่าถ้าไปไม่ถูกต้องไปยังไง
หรือว่าจะโทรไปสั่งก่อนล่วงหน้าหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ

ว้าวมาเห็นตักแบบเต็มจานเลยนะใส่ห่อก็ล้นเลยนะ
โอ้โหคุ้มยี่สิบห้าบาทจริง
แบบนี้คุณชนะมีร้อยหนึ่งก็ซื้อได้ตั้งสี่

สุดยอด ดิฉันสองคุณแม่นิวนาวหนึ่งคุณชนะหนึ่งเป็นสี่ห่อพอดีเลย